เหตุหัวร้อนบนท้องถนนที่ปัตตานีกันบ้างนะครับ
วงจรปิดก็จับภาพคนอารมณ์ร้อน
คือเขาพยายามจะแซงรถอีกคัน

ทีนี้แหละครับเขาก็เกิดอารมณ์ร้อนขึ้นมา
ชักปืนออกมายิงรถคันที่ไม่ให้แซงนะครับ
มีภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ
นี่นะครับก็เป็นนาทีที่คนอยู่ในรถมิซูบิชิสีบรอน
เปิดกระจกชะโงกออกมาและใช้ปืนยิงใส่รถกระบะ
ที่จอดอยู่เลนขวานะฮะสองถึงสามนัดนะครับ
ท่ามกลางประชาชนที่สัญจรไปมาในระแวกเดียวกัน
บริเวณหน้าโรงเรียนเบนจมะบราชูทิศ
ถนนสบาบรังอำเภอเมืองปัตตานี
กระสุนถูกตัวรถทะลุโดนแขนของนางสาวนูรีดาจาบรงบาดเจ็บ
หลังก่อเหตุคนขับรถมิซูบิชิสีบรอนเร่งเครื่องหลบหนี

นายอริสมานสามะคนขับรถคันที่ถูกยิง
ก็บอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในขณะที่เขาเอง
กำลังขับรถเข้าด่านจุดตรวจ
ขณะนั้นมีรถที่กำลังจะเข้าด่านหลายคัน

ส่วนคนขับรถมิซูบิชิสีบรอน

ขับมาเลนซ้ายแล้วก็พยายามที่จะแซง
พยายามที่ตัดหน้าเพื่อจะเข้าด่านก่อนนะคุณ
แต่เนื่องจากรถมันกำลังเข้าด่านแล้วก็กลายเป็นแถวยาว

คุณอลิสมานก็ไม่ยอมให้รถคู่กรณีมิซูบิชิสีบรอน

เพราะถือว่าต่อแถวกันมาต่อคิวกันมา

สุดท้ายเมื่อรถทั้งหมดทั้งสองคันนี้นะฮะ
ผ่านด่านตรวจไปได้แล้ว
รถมิซูบิชิสีบรอนพยายามจะเบียดรถของคุณอริสมานตลอดเลย

คอยจี้มาคอยเบียดกันอยู่แบบนี้นะฮะ

คุณอริสมานได้ขับรถแซงหน้ารถคู่กรณีไป
ปรากฏว่ารถคู่กรณีก็ไม่ยอมเร่งความเร็วเพื่อขับมาคู่กัน
คนที่อยู่ด้านข้างคนขับฝั่งที่นั่งของคนขับรถมิซูบิชิสีบรอนเนี่ยนะครับ
ก็เปิดกระจกรถยื่นหัวยื่นมือออกมา

มีปืนนี่แหละฮะชักปืนยิงใส่รถของคุณอริสมาน
ปรากฏว่ากระสุนมาโดนนางสาวนูรีดานะครับ

แล้วก็รถของคนร้ายก็เร่งเครื่องหลบหนีไป
นายอลิสมานบอกว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

แต่ตัวเขาเองก็ยังโกรธอยู่นะ
ว่าจะมาแซงเขาแล้วก็จะมาทำพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้

ตอนแรกเขาบอกว่าไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์

ตำรวจก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ตามไล่ล่าคนขับรถยี่ห้อมิซูบิชิ

มี ข้อมูลมานะฮะ มีความ ใช่ค่ะ

ควบคุมตัวของนายมุธมัธยากี

คือคนขับรถมิซูบิชิรถแวน

แต่คนยิงคนใช้อาวุธปืนเนี่ย

ปีเป็นลูกชายแล้วตอนนี้ยังไม่รู้ตัวว่านายฮากีมลูก
ชายอยู่ที่ไหนเจ้าหน้าที่ก็เลยเอาพ่อเนี่ยไปสอบสวนเบื้อง
ต้นทางพ่อเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยจะขับรถเข้าด่านแต่
ว่ารถกระบะ ไม่ยอมให้เข้าทีนี้พอพ้นด่านก็เลยให้รถ
คู่กรณีเนี่ยไปก่อนแต่มันมีการขับแซงกันไปแซงกันมา
ค่ะทางฝากฝั่งของนายมุธมัธยากีที่ขับรถแวนเนี่ยนะก็กลัว
เหมือนกันพอมาถึงแยกไฟแดงเนี่ยปรากฏว่ารถกระบะ มีการ
ขับมาปาดหน้าตอนนั้นน่ะไม่ได้ทันสังเกตว่าลูกชายอะ
เอาปืนมาแล้วมายิงใส่กระบะครับแต่ทีนี้หลังก่อเหตุเนี่ย
ก็ขับรถกลับบ้านที่ที่ไม่จอดรถน่ะตั้งแต่ตอนนั้นเพราะ
กลัวไงถ้าเกิดว่าจอดรถลงไปแล้วจะมีเรื่องมากกว่า
นี้ ซึ่งนายโมฮัมหมัดยากีคนที่ขับรถแวนเนี่ยก็ขอโทษอีกฝ่าย
หนึ่งด้วยนะคะแล้วก็บอกว่า พอหลังจากประกันตัวเนี่ยเดี๋ยวจะ
เยี่ยมผู้บาดเจ็บจะไปเยียวยาคู่กรณีเพราะไม่อยากให้
มีปัญหากัน ครับ อืมส่วนลูกชายเนี่ยนะคะ ก็เพิ่งพ้นโทษคดีฆ่ามา
เดือน พอมาถึงบ้านเนี่ยลูกชายก็หายตัวไปเลย ตอนนี้ค่ะชุด
สืบสวนก็เร่งติดตามจับกลุ่มนายฮากีมประสานกับญาติว่าถ้าเกิด
ว่าไปเจอแล้วเนี่ยให้พาตัวมามอบมามอบตัวกับตำรวจหน่อยตอน
นี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ให้ผู้เสียหายมา
ชี้ตัวเพื่อที่จะดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะคะ